คือหลังจากที่เขามีการยื่นหนังสือแล้ว
ทางดรธนกฤษเนี่ยเมื่อวานนี้เดินสายเลยนะ
ใช้คำว่าเดินสายสามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานอัยการสูงสุด
กระทรวงยุติธรรมทั้งสตชประสานเรื่องราวให้
ดังนั้นเดี๋ยวไปดูหน่อยละกันค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะที่สำนักงานอัยการสูงสุด
นี่ค่ะนายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
ก็เป็นตัวแทนรับหนังสือจากดรธนกฤษจิตอารีรัฐ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเสียแป้งก็มีการพาดพิงไง

บอกว่าอายการอะไรนะเรียกรับผลประโยชน์

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางโฆษกอายการสูงสุดก็ยืนยันค่ะ
สำนักงานอายการไม่ได้นิ่งนอนใจ
แล้ว ก็สั่ง ให้ ทาง อธิบดีอัยการ ภาคเก้าเนี่ยตรวจสอบข้อ ที่จริงเรื่องนี้ แบบเร่งด่วน จะย้ายอัยการ บอยเนี่ย ออก จากพื้นที่มาก่อน เพราะ งานเดิมที่ทำอยู่ ยังเป็น งานเกี่ยวข้อ
ก็เริ่มตั้งแต่กรณีอายการบอยค่ะ
เพราะว่าทางสำนักงานอายการสูงสุดก็มีการมอบหมาย
ให้มีการเรียกตรวจสอบสำนวนคดีของแป้งนาโนตตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาที่ผ่านมา
แล้วล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้นะคะทางสำนักงานอัยการสูงสุด
คุณผู้ชมมีคำสั่งออกมา
นี่คำสั่งโอ้โหตัวโตแบบนี้
ย้ายอายการบอยจากภาคเก้าเนี่ยมาอยู่ที่สำนักอายการคดีค้ามนุษย์
ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเนี่ยแหละค่ะแต่ย้ำนะ
ย้ำว่าการสั่งย้ายไม่ได้หมายความว่าคนที่โดนย้ายผิดนะ

ถูกต้องย้ายเพื่อให้การตรวจสอบเป็นไปด้วยความโปร่งใสมากที่สุด
ส่วนกรณีจดหมายร้องเรียนของเสียแป้งที่บอกว่าข้อเจ็ดอ้างถึงอายการคนนึง
ตำแหน่งสูงกว่าอายการบอย แล้วก็มีการเรียกรับผลประโยชน์ ห้าแสน บาทน่ะ
วันนั้นน่ะที่พี่เบิร์ตอ่านเนี่ย เนี่ยค่ะ อ่า อ่าอ่า
ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แต่จะมีคำสั่งย้ายเหมือนกับอายการบอยไหมเนี่ย
มองว่ายังไกลที่จะระบุถึงส่วนนี้ลองฟังเสียงโฆษกละกันค่ะ
ท่านอัยการสุดได้ย้ายอัยการบอยเนี่ยออกจากพื้นที่มาก่อน
เพราะงานเดิมที่ทำอยู่ยังเป็นงานเกี่ยวข้องกับงานคดี
แต่ย้ำว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบ
ไม่การย้ายท่านอัยการบอยใบไม้ไม่ได้หมายว่าท่านมีความผิด
ต้องมีการตั้งสอบอัยการที่มีข่าวว่ามีที่เขาโดนระบุในจดหมายอะว่าเรียกเงินน่ะจะตั้งตั้งสอบแยก

รอกระบวนการก่อนเพราะเพิ่งมาทราบจากที่ท่านมายื่นวันนี้
แล้วก็มีข่าวจากสื่อมวลชนที่เราทราบ
อาจจะต้องย้ายเหมือนอัยการบอยไหม ยัง

ซึ่งทางโฆษกอัยการสูงสุดเนี่ยนะคะก็มีการชี้แจงถึงคดีเสียแป้ง
เป็นโจทยื่นฟ้องตำรวจแปดนายพลเรือนหนึ่งนาย

คดีนี้เนี่ยคุณผู้ชมพนักงานอายการมีความเห็นสั่งฟ้อง
ร่วมสิบข้อหาไปตั้งแต่สิบสามกันยา
แล้วก็นัดผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานี้ด้วยนะคะ
ซึ่งก็เป็นคดีที่อายการดำเนินการตามขั้นตอนทั้งหมด

คือมันมีหลายคดีเพราะว่าของแป้งนาโนตรวมทั้งหมด
คือสิบสี่คดีไงมันก็ต้องไล่เลียงไล่เลียงไป
ครับแล้วไหนจะบรรดารายชื่อที่นักโทษแป้งเนี่ยกล่าวอ้าง
ในคลิปสามคลิปของเขาด้วย ครับ